เอาละค่ะมาต่อกันที่ข่าวคนนี้กันบ้างดีกว่า
หนุ่มคนนี้พุทธพุทธิชัยนะคะ
หลายคนทราบกันดีแล้วว่านิตยสารเล่มนี้กำลังจะปิดตัวลง
เพราะฉะนั้นถ่ายแบบเล่มสุดท้ายอย่างนี้
คิดว่าต้องมีแบบเซ็กซี่เต็มที่
แต่หลายคนดูแล้วบอกว่าเสียดายนิดนึง
พุทธโดนใบสั่งอะไรมาหรือเปล่าให้เปิดแค่นี้
ให้เปิดแค่นี้เอง ก็สงสัยกันไปใครเหรอใครเหรอยังไง
เขาบอกว่าโดนใบสั่งจากสาวจุ๋ยมาหรือเปล่า

เพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละ

แล้วก็กล้ามท้องท่อนล่างแบบวับแวมนิดเดียวเองอะ

ฝ่ายหญิงก็เลยออกมาเคลียร์ด้วยตัวเองเลยค่ะว่า
หนูไม่เกี่ยวนะคะเรื่องงานเราไม่ก้าวไก่กันค่ะ
โนไม่เกี่ยวเลย

เพราะว่าช่วงที่เขาไปเมืองจีนเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้ฟิตเลย
แต่ว่าช่วงนี้กลับมาฟิตแบบหนักมากเห็นไปแบบเกือบทุกวันนะคะ